ดูกันเลยฮะเรื่องของโจรโรคจิตใช่ไหมฮะ
คราวนี้เขามาฉกเอาชุดชั้นในของสาวที่เป็นเซลล์เนี่ยนะคะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเอามาคืนด้วยนะ
แต่ไอ้เมื่อคืนเนี่ยทำไมมันมีคราบขาวเป็นกลางติดอยู่ที่
มีของฝากมาฝากให้เจ้าของชุดชั้นในด้วย

เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยกล้องวงจรปิดเนี่ย

นี่แหละเป็นกล้องวงจรปิดของหอพักในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

เป็นผู้ชายวัยรุ่นอยู่เลยคุณผู้ชม
คือสวมเสื้อกันหนาวแขนยาวสีกรมท่า
กางเกงวอร์มสีดำแล้วดูขาออกมานะ

เดินเซไปเซมาอันนี้อยู่ชั้นสามค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาขโมยเสื้อผ้าขโมยชุดชั้นในของผู้หญิง
ที่อยู่ที่หอพักนั้นตากไว้ริมระเบียงนี่แหละ

นำกลับมาทิ้งนำกลับมาคืนด้วยนะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางด้านตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีก็ลงพื้นที่เลย
ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุมีผู้เสียหายด้วยนะคะ
นั่นก็คือผู้หญิงวัยยี่สิบหกปี
เป็นทั้งเจ้าของเสื้อผ้าแล้วก็ชุดชั้นในที่ถูกขโมยไป
ขายเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็มาเช่าหอพักตรงนี้
อยู่กับน้องสาวเช่ามาตั้งหลายปีแล้วแหละ
แต่วันเกิดเหตุน้องสาวไม่อยู่ไงเธออยู่คนเดียวนอนอยู่ในห้อง
ทีนี้สักตีสามได้ยิน เสียงอะไรมันดังอยู่ข้างหน้าต่าง ครับ
มันก๊อกแก๊กอยู่ตรงระเบียงนะตรงนอกหน้าต่างนะฮะ ใช่เออ
พอเปิดหน้าต่างไปดูเท่านั้นแหละเห็นผู้ชายคนนี้ค่ะ
เธอก็ตกใจร้องตะโกนรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าของหอพักเลย
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยนะพอเห็นเธอนะก็ตกใจเหมือนกัน วิ่งหนีไป ครับ
แล้วเรื่องเป็นยังไงต่อเดี๋ยวให้เธอเล่าเองดีกว่าค่ะ
แล้วทีนี้พอตอนเช้าหนูก็เลยมาส่องดูที่หน้าต่างด้านนอกอีกทีหนึ่ง
ก็เห็นเสื้อผ้าเรากองไว้อะค่ะ
ก็มีเสื้อมีกางเกง แล้วก็มีชุดชั้นในเหมือนเดิมเป็นพวกชุดนอนนะคะ แล้วก็
ซึ่งมันเป็นเสื้อผ้าที่ซักแล้วจริงมันสะอาดนะคะ
พอมาเห็นอีกทีนึงมันก็มีคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวว่าเขาจะแบบวิ่งเข้ามาในห้อง
เพราะว่าผู้ชายปกติก็จะแรงเยอะกว่าผู้หญิงอยู่แล้วค่ะ
นั่นแหละครับตอนที่เธอเปิดหน้าต่างออกไป

แล้วก็เสื้อผ้าของเธออยู่นะฮะแล้วเธอก็ตะโกน
ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหนีไปผ่านระเบียงไป
และหลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปไหน
แต่ว่าพอมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพัก
ปรากฏว่าเห็นภาพผู้ชายคนนี้เดินอยู่ตามทางเดินของหอพักนั่นแหละครับนะครับ
แสดงว่าปีนเข้าห้องแล้วแล้วเข้าหอพักเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดินโซซัสโซเซไปที่ห้องอื่น

พร้อมกับชุดชั้นในและเสื้อผ้าของเธอที่มีคราบอสุจินั่นแหละ
นี่แหละไอ้การที่ไปห้องอื่นไอ้ห้องอื่นที่ว่านี้มันคือห้องไหน

เขารู้จักเหรอถึงเข้าไปได้แล้วก็ปีนไปที่ระเบียงได้แบบนี้
ทีนี้ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้มีการเอาเสื้อผ้าเอาชุดชั้นในของผู้เสียหาย
คราบที่เธอบอกว่าไม่รู้ว่าคราบอะไร

แล้วจะเชิญเจ้าของหอพักห้องพักด้วยนะคะ
ห้องที่ผู้ชายคนนี้เข้าคุณคือห้องหมายเลขสิบสี่
ก็ต้องเชิญเจ้าของห้องมาสอบปากคำด้วย
ว่าเอ๊ะรู้จักหรือเปล่าเพราะว่าทำไมล่ะ
ผู้ชายคนนี้ถึงเข้าไปในห้องนี้ได้
หรือผู้ชายคนนี้เขาแอบเข้าไปเหมือนกัน

ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัว

กล้องวงจรปิดนี่จับภาพได้ชัดชัด

แสดงว่าทิ้งหลักฐานไว้นะครับ